เดี๋ยวจะพาไปกินยำกันดีกว่า

อยากกินน่ะ เมนูแซ่บที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นของร้านปากดำยำแซ่บ
ร้านนี้ตั้งอยู่ร้านกรุงเก่าย่านชนะสงครามนะครับ
เจ้าของร้านก็คือคุณป้าสาคอนผู้เนรมิต
รวมไปถึงเป็นต้นกำเนิดของชื่อร้านด้วย
เพราะคุณป้าแกชอบทาปากสีดำ
นี่ นี่คือโลโก้นะ อ้าวไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าเมนูเนี่ยโอ้ยละลานตาเยอะจริงๆ โอเค
เลือกไม่ไม่ไหวว่าจะกินอะไรดีอะ
คุณผู้ชมยำวุ้นเส้นอย่างนี้ยำหมูยอยำข้าวโพด
คุณชนะนี่กั้งเหรอ อุ้ยสด หอย หอยนางรม ยำกั้งฮะ ยำ หอยนางรม
โอ้โห เยอะแยะยำไปหมด และทุกยำ ราคา สามสิบบาท เท่าไหร่
เอาไปลองแซ่บกันได้นะครับ
ร้านเนี่ยเขาขายหน้าร้านสามสิบบาทจริงแต่ถ้าสั่งกลับบ้าน
อาจจะมีเพิ่มอีกนิดหน่อยสัก ห้าสิบถึงหกสิบ บาทแล้วแต่ละกัน
คือช่องทางติดต่อเดี๋ยวเราขึ้นให้นี่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ตามนี้เลยคือถ้าใครอยากจะทานยำแซ่บที่ราคาไม่แพง
ผมแนะนำร้านนี้ลองกันดูแล้วกันนะครับ
ชื่อร้านก็เก๋เนอะปากดำยำแซ่บลองดูแล้วกันนะคะ